กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของป้าต้อยจากจังหวัดนครปฐมจะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
สมาธิดีๆก็แล้วกันพร้อมนะครับครอบครัว สู้ไหมครับ ถ้าสู้แล้วขอเชิญแม่ต้อยมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ สู้
ขอเป็นกำลังใจและเอาใจช่วยนะครับป้าครับค่ะพร้อมนะฮะค่ะถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

มากี่ปีแล้วครับ หลายปี ประมาณสิครับป้า ได้ตกสิบกว่าปีแล้วค่ะ
อะไรบ้างบนรถเล่ของเราเนี่ย มีผัก มีไข่ มีผลไม้ค่ะ
แต่วันนี้มันคือเรื่องคัดแยกไข่ค่ะป้าพร้อมไหมครับพร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
แผงไข่ไก่นะครับไข่เป็ดแล้วไข่นกกระทาก็มาด้วยในวันนี้นะครับ
เดี๋ยววันนี้ป้าครับป้าจะต้องเอาไข่ใส่ถุงนะครับ
ถุงละสิบฟองนะครับไข่ไก่อะสิบฟองไข่เป็ดสิบฟอง
กี่ถุงก็ว่ากันไปไข่นกกระทาก็สิบฟองนะครับ
แต่วันนี้ป้าต้องการผู้ช่วยไหมครับ ใครดีครับ ต้องการ ก๊อฟค่ะ

วันนี้นะครับสองคนแม่ลูกจะต้องช่วยกันนะครับ
คุณผู้ชมครับโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
คัดแยกและบรรจุไข่สามประเภทจำนวนสิบแปดถุง
ภายในเวลาสามนาที
ขายของมาสิบกว่าปีแล้วค่ะส่วนมากจะเป็นพวกผักพวกผลไม้

ได้ยินโจทย์ข้อนี้ก็มั่นใจ
เพราะว่าหยิบอยู่ทุกวันนะคะ
พร้อมแล้วเริ่มครับ เอาแล้ว
เอ๋อยากช่วยแน่นะเร็ว
เอ๋ช่วยพี่ไอ้เชียร์ลูกน้องตาเชียร์เชียร์
เอาละเออวางไว้ก่อนได้ไม่เป็นไรนะฮะเออ นะฮะ ขยี้ก็ได้ครับ
เออเอาเถอะ เออไปเลยไป ไม่ต้องไปสน
เร็วเร็วเร็วเร็วสี่แล้วนะฮะ
เอาละ
ไปที่กระจาดไข่ไก่แล้วนะครับตอนนี้นะฮะ
เวลาสามนาทีจะทันหรือไม่นะครับเวลาสามนาที

เอาละ เดี๋ยวคงจะต้องมาลุ้นไข่นกกระทากันตอนนี้นะฮะไข่ไก่ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เหลืออีกห้าถุงเท่านั้นนะฮะไข่นกกระทา
ไข่นกกระทาอีกห้าถุงนะฮะ ขอบดูสิว่าอยู่กี่ถุงแล้วเหลือห้า
ถุงเท่านั้นนะครับที่จะต้องนำไปวางนะครับ

เอาแล้วครบไหมครบไหมครบไหม ไปแล้วห้าถุงตีละครั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าที่ก่อนใครล่ะเสีย
ใครล่ะโอ้ยใครใคร ไอ้น้องเอ๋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

สามนาทีนะครับที่เรากำหนดเอาไว้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ไข่แยกใส่ถุงเรียบร้อยแล้วสิบแปดถุงถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้นะครับป้าต้อยทำได้สำเร็จผ่านนะครับข้อแรกนะฮะ ขอให้โชคดีนะครับ แล้วขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับขอบคุณ มากครับเชิญประจำที่ครับ ครับ โอเค ขอบคุณครับผู้ชาย ป้าต้อยครับป้าต้อยยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ก๊อฟค่ะ ค่ะ น้องก๊อฟ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องก๊อฟครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องคือเรื่ององค์พระปฐมเจดี
เรื่อง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เรื่องบ้านของเราเรื่องโลกและดวงดาว
องค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ องค์พระปฐมเจดีย์ทำไมเลือกเรื่องนี้ให้กับน้องก๊อฟครับ
ก็เขาคนที่นั่นน่าจะพอรู้ค่ะ ค่ะ ขอให้โชคดีนะครับ
ขอเชิญน้องก๊อฟมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ก๊อฟเกิดที่จังหวัดอะไรครับ ต้องตอบว่าเกิดที่กรุงเทพแต่โตที่นครปฐมนี่ครับ
นะ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ตรงองค์พระปฐมเจดีบ่อยไหม
ก็ก็บ่อยครับเมื่อก่อนช่วงช่วงตอนเป็นวัยรุ่นก็บ่อยอยู่ครับ
เคยขึ้นไปไหว้พระศักดิ์สิทธิ์ไหมก็คือพระร่วงโรจนฤทธิ์ไหม?
เคยครับขึ้นไปครับ หนูรู้ไหมว่าท่านเป็นปางอะไร หรือปางห้ามญาติ
นี่แหละคำถามอยู่ตรงนี้ครับก๊อฟครับพร้อมไหมครับลูกนครปฐม
พร้อมครับ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พระร่วงโรจนฤทธิ์มีความสูงเท่าไหร่
ตัวเลือกที่หนึ่งสิบสองศอกสี่นิ้ว ตัวเลือกที่สองสิบสามศอกหกนิ้ว
ตัวเลือกที่สามสิบสี่ศอกแปดนิ้วตัวเลือกที่สี่สิบห้าศอกสี่นิ้ว
เด็กเด็กผมก็ไปบ่อยครับไปแทบทุกวันครับพอโตมาด้วยหน้าที่ด้วยอะไรด้วย
ก็ไปเต็มที่ก็ได้แค่ทำบุญฮะทำบุญเสร็จก็กลับครับ
ได้ยินโจทย์ข้อนี้แล้วก็ไม่ไม่ยากเท่าไหร่ครับผม ตอบข้อสี่สิบห้าศอกสี่นิ้วครับ
ตัวเลือกที่สี่สิบห้าศอกสี่นิ้วครับ
ต่อไปครับก๊อฟจะชี้ชะตาให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตครับ ให้ลุงสมครับ
ลุงสมแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ลุงสมขึ้นมาตอบครับ
เรื่องบ้านของเราเรื่องโลกและดวงดาว
ทำไมเรื่องบ้านของเรา ก็เขาเป็นคนในครอบครัวครับต้องรู้เรื่องราวในบ้านครับ
ลุงเขาอาจจะชอบเขาอาจจะดูผลงานของน้องก็ได้

บ้านนะ อ้าวเรื่องบ้านของเราครับขอเชิญลุงสมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ ครับ
อยู่บ้านหลังนี้มากี่ปีแล้วครับ สิบปีครับ
เห็นบอกว่าก็ลุงก็เป็นเหมือนแม่บ้านเลยเหมือนกัน
บางทีก็เก็บบ้านกวาดบ้านเองบ้างนู่นนี่นั่นทำหมด
ใช่ครับเมื่อก่อนนี้ที่ว่ามาก็ช่วยฝาดบ้านถูบ้านซักผ้าหุงข้าว
ช่วยทางแม่ต้อยก็น่ะ อะในบ้านของเราเนี่ยก็จะมี ที่นอนหมอนมุ้งล่ะ
ผมอยากจะรู้จริงเลยว่าหมอนใบนี้ครับ วางอยู่ตรงไหนของบ้านครับ
อยู่ในห้องนอนทางฝามือที่ผมนอนครับ คำถามอยู่ที่หมอนใบนี้ครับ
ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รูปผู้ชายบนหมอนใบนี้ ไม่ได้ใส่แหวนที่นิ้วใด
หมอนใบนั้นนะครับเขาเป็นของลูกน้ำตาลเขานะครับ

นอนอยู่ในห้องเดียวกันเขาจะนอนกอดนอน หนุนอะไรของเขาอยู่ประจำทุกคืนและทุกวันเลยครับ
ขอตอบข้อที่หนึ่งครับนิ้วโป้ง
ตัวเลือกที่หนึ่งนิ้วโป้งครับ
เหลือเพียงหนึ่งท่านที่จะต้องขึ้นมาต่อชีวิตเพราะฉะนั้นลุงจะเลือกใครครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องน้ำตาลครับ

โฟร์ตี้เอท และเรื่องโลกและดวงดาว บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับ เรื่องนี้นะ ครับ

น้ำตาล เพราะว่าดูแล้วว่าสมกับตัวเขาวัยเขา ครับ ขอให้โชคดีนะครับ น้ำตาลมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
หนูเป็นแฟนของวงนี้เหรอลูกเหรอ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

หนูรู้ข้อมูลทุกคนเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งโปรบายค่ะ
เอาละครับสี่ข้อผ่านไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ

ครอบครัวของป้าต้อยจากจังหวัดนครปฐมนะครับ
จะสามารถพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทกลับไปได้หรือไม่นะครับ

สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
คัดแยกและบรรจุไข่สามประเภทจำนวนสิบแปดถุงภายในเวลาสามนาที
ได้หรือไม่ได้ครับ

จะได้